แปดริ้วอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคราวนี้เปิดศึกตีกันยับกลางห้างเลยเด็กอาชีวะและยิ่งพอฟังเหตุผลนะ แค้นนี้มันฝังใจ
ก่อนอื่นดูก่อนเลยตอนที่ตีกันต่อยกันในห้างค่ะ

ช่วงนี้มาเพราะก่อนหน้าเนี่ยสมุทรประการใช่ไหมล่ะ

แล้วอันนี้แบบแปดริ้วกำลังแบบเออ

แล้วที่คุณผู้ชมเห็นมองไปมันเหมือนฟู้ดคอร์ดไหม

ก็นั่นน่ะสิก็กรี๊ดกรี๊ดอยู่นั่นแหละ

มองไปพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
ช่วยกันมองหน่อยมีไหมปืนมีไหมมีด

ใช่เขาต่อยกันเขาตีกันอย่างเดียวค่ะ
ไม่ได้มีพวกอาวุธอะไรแบบนี้นะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานค่ะ
กลุ่มนักเรียนอาชีวะสองสถาบัน
มาไล่ทำร้ายกันอยู่ในศูนย์อาหารของห้าง
กลางเมืองระยองกลางเมืองฉะเชิงเซาค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ไอ้ข้าวของก็เอามาปลา

คนที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะผู้หญิงก็ตะโกนร้อง
ยายาแบบหยุดได้แล้วพอแล้ว

จะเห็นว่าจริงก่อนจะเข้ามาห้าง
นี่อยู่ด้านข้างห้าง
คือมันไล่กันมาตั้งแต่ข้างนอกแล้วไง

แล้วนักข่าวของเราเนี่ยนะไปเจอ
ไปเจอหนึ่งในนักเรียน

พอฟังสาเหตุน้องแล้วก็
ตอนที่ผมเรียนมต้นครับพี่

มต้นตอนนี้มาอยู่อาชีวะแล้วนะ โอ้โห

นะผมอะ จำแม่นวะ

ผมถูกฝั่งคู่กรณีเขาเป็นรุ่นพี่เขาอยู่มาก่อนไง
เขาก็หาเรื่องเขาก็หาเรื่องประจำเลย

ทีนี้พอจบมัธยมจบมต้นเอาก็แยกย้ายกันไป
ไปเรียนคนละที่ก็มาสายอาชีวะ
แล้วเห็นว่าฝั่งนั้นเขาโพสต์เฟซบุ๊ก
คนละสถาบันไงมาท้าสถาบันผมก่อนบอก
เดี๋ยวเขาระบุเขาระบุชื่อน้องไหมบอกเปล่าหรอก
แค่พูดถึงสถาบันผมผมก็ขึ้น เอาหัวใจมันรักสถาบันนะ มันขึ้นมันขึ้น

เนี่ยเนี่ยค่ะแล้วก็มีพวกอาวุธต่าง
มีปืนด้วยเหรอ
เออทีนี้ค่ะ
ก็พอหลังจากโพสต์เฟซบุ๊กแล้ว
มีการเหมือนกับท้าต่อยแต่เพื่อนก็ห้ามใช่ไหม
จนมาวันที่เกิดเหตุขออภัยคุณผู้ชม
วันที่เกิดเหตุจริงคือวันจันทร์นะ
ตอนนั้นผมกับเพื่อนเจ็ดแปดคนก็นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค
อยู่ข้างห้างฝั่งนั้นเข้ามากันสิบห้าคนดิ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ทะเลาะกันตั้งแต่ตรงนั้นน่ะ
แล้วฝ่ายนั้นเขามีปืนปากกา
เขาเอาขึ้นมาแล้วมายิงใส่เพื่อนผมก่อน
แต่ว่ากระสุนมันคงด้านแหละมันไม่ออกไง
ทีนี้ก็กรูกันเข้าไปในศูนย์อาหารของห้าง
ถามว่าแล้วสุดท้ายเป็นยังไง
รอปภมาแม่ค้ามาช่วยกันห้าม
แล้วก็หลังจากห้ามได้แล้วทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกัน

จนจบจากมต้นแล้ว
ออกจากโรงเรียนแล้วมาต่อสถาบันมาต่ออาชีวะนี่ยังแบบฝังใจ
ลืมไปเถอะอะไรที่มันลืมได้ก็ลืมไปบ้าง